คุณผู้ชมฮะแดดร้อนแต่ว่าเที่ยงแบบนี้
มาเพิ่มความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
สู้ลมร้อนระอุกันหน่อยนะครับ
กับแคนเปญสุดยิ่งใหญ่ดีไหมฮะ
เปญนี้ก็คือแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนนะครับ

ต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีที่สองแล้วนะครับ
ของรางวัลบอกเลยนะฮะต้องฟังกันให้ดีเดี๋ยวจะเห็นหน้าจอตรงนี้
เพราะทางคาราบาลเขาแจกทองคำแท่ง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนเลยนะครับ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลจำนวนถึงหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะครับ
คาราบาลเขาจับจริงแจกจริง
ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลแบบนี้

บีบส่งเขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง

ถ้าเกิดเป็นฝาคาราบาลแดงนะคุณผู้ชม
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมลงไป

แล้วก็มาพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วบีบ

ส่วนฝาคันโซก็เหมือนกันค่ะเขียนบีบ
คือเขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ลงบนกระดาษด้วยลายมือพับกระดาษนั้น
ใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น
ย้ำนะคุณผู้ชมไม่ต้องเขียนที่อยู่ไปนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเขียนบีบแล้วเราก็ต้องส่งค่ะ ส่งมาที่ตู้ปนสองบาง
ปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือจะไปส่งกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ Mall ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้ ย้ำนะของรางวัลเนี่ยทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทเลยนะคะ

ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันนะ
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ
ประกาศผู้โชคดีคนแรกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งอะไรจะขึ้นราคาก็ขึ้นไป
แต่ว่าเครื่องดื่มอย่างคาราบาลแดงเนี่ย
อร่อยได้ในราคาสิบบาทเท่าเดิมไม่เพิ่มแน่นอนนะคะ

เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกูโคโรโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันนะคะ
คันโซคูณสองอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วนะที่ร้านถูกดีมีมาตรฐาน